กันนะคะแต่ว่าตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูชายหนุ่มเขากำลังรุมทุบอะไรอยู่
ก็ไม่รู้อะคุณผู้ชม ทุบเลยตุบตับตุบตับ ทุบเลยเหรอ
อุ้ยนี่โอ้โหชายชะกันลุมทุบคุณลุงอยู่คนเดียว
คุณจะโหดร้ายเกินไป โอ้ อ๋อแล้วกันเฉลยแล้วนี่เขา
หรือคุณจะไปถือแทนลุง เอ้าเล่าหน่อยเล่าหน่อยเป็นอาชีพการตีมีดนะคะ
คุณผู้ชมของชาวบ้านที่บ้านร่องไฮตำบลแม่สายอำเภอเมืองพยาวนะคะ
ซึ่งมีช่างตีมีดที่เขาเรียกว่าสละตีมีดคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณสมบูรณ์กันทวังเล่าให้ฟังบอกว่าชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ก็ร่วมแรงร่วมใจในการตีมีดแบบโบราณซึ่งก็เป็นอาชีพที่สืบทอดกันมายาวนานนับร้อยปีนี่แหละค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยนะคะคนบ้านร่องไฮก็ยังคงตีมีดทำมีดผลิตมีดเป็นประจำ
ทำกันทุกครัวเรือนส่งขายทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ยังมีลูกค้ามาสั่งทำพิเศษด้วย ครับ
แล้วก็มาซื้อถึงที่ตลอดทั้งปีอะค่ะเป็นอาชีพขายดิบขายดีของที่บ้านแห่งนี้กันเลยนะคะ
และที่สำคัญค่ะมีดที่สลาตีมีดของบ้านร่องไฮทำเนี่ยนะคะจะมีหลากหลายรูปแบบ
คือช่างแต่ละคนก็จะมีรูปแบบการตีที่ต่างกันไปนับแล้วเนี่ยมีกว่าสิบรูปแบบเลย
แต่ละคนเขาก็จะมีสัญลักษณ์ที่ทำต่างกันไปด้วยนะคะ แล้วก็วัสดุที่นำมาใช้ก็เป็นเหล็กอย่างดีอย่างเหล็กแหนบหรือว่าเหล็กแข็งๆเนี่ยค่ะ
เอามาตีก็จะได้มีดหรือดาบที่แข็งแรงคงทนทำด้วยแรงมือแรงคนล้วนๆ เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากๆนะคะ ครับ
แล้วเวลาทำมีดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะทุกเล่มจะมีการการันตีว่าทำมาจากบ้านร่องไฮนี่แหละ
ใครซื้อไปเนี่ยรู้เลยว่าแหล่งกำเนิดมาจากไหนและถ้าหากว่าซื้อไปแล้วมันใช้ไม่ดีหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยเปลี่ยนได้ด้วย อ๋อเหรอ
บริการทุกระดับประทับใจจริงๆส่วนราคาก็น่ารักมากเลยค่ะคุณเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทไปจนถึงหลายร้อยบาท
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่แบบด้วย หรือว่าอยากจะสั่งทำเป็นแบบพิเศษทำมีดดาบใหญ่หน่อยก็แล้วแต่นะคะราคา
ก็จะประมาณหลักพันขึ้นไป ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาก็สามารถตีมีดได้วันละประมาณ ครับ
สิบถึงยี่สิบเล่มหรือมากกว่านั้นนะคะ โอ้เก่งจัง
พอทำเสร็จไม่ต้องไปเร่ขายที่ไหนเลยนะคะ มีคนมารอขอซื้อกันถึงที่เลย อืม
ครับ แล้วก็มีงานสั่งตีมีดแบบนี้เข้ามาต่อเนื่องอะค่ะ
ถือว่าเป็นอาชีพขึ้นชื่อของบ้านร่องไฮที่จังหวัดพยาวเขาเลยนะคะ
แล้วก็ฝีมือการตีดาบแบบนี้สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีนะ
ใครที่ได้ซื้อหาแบบนี้ถือว่าเป็นการอนุรักษ์งานฝีมือพื้นบ้านเขาด้วย
คือดิฉันเคยมีโอกาสไปดูช่างตีมีดเขาตีเขาบอกว่าตีเหล็กตีมีดต้องตีตอนร้อน